ตลอดตลาด
เพียงอุ้ยตลอดตลาดมาแล้วจ้า
มัวแต่มูอยู่เลยคุณผู้ชมขอคู่อยู่ดีไปดูราคาของหมูกันดีกว่า
ถ้าอย่างนั้นไปเช็คราคาสินค้าในตลาดกันหน่อยจ้า
วันนี้เริ่มกันที่ราคาของปลากันก่อนเลยนะคะ
สำหรับราคาของปลาน้ำจืดเนาะปลานินอยู่ที่ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
ปลาทูนึ่งนะคะเข่งละแปดสิบบาทค่ะ
ปลาสลิดกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
และปลาช่อนเลี้ยงอยู่ที่กิโลกรัมละ๑๔๕บาท

หมูเนื้อแดงค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ เจ็ดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์นะคะสี่บาทสิบสตางค์ต่อฟองจ้า
ราคาสินค้ายังไม่ได้ปรับเปลี่ยนในช่วงนี้นะคุณผู้ชม
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตกันต่อว่าราคาจะปรับเปลี่ยนหรือเปล่า